แสดงสาวได้เพราะว่าทั้งหุ่นทั้งหน้าตาเธอยังเด็กอยู่
สำหรับคุณแอนทองประสมคุณดูสิโอ้โหนะคะ
ต็มที่เลย แล้วแถมสถิติดีด้วยนะ ห้า กิโลใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด นาทีนะคะ แต่ต่อให้เอ็กซ์ไซส์ขนาดไหนนะพี่แอนก็ยังบอกว่าเออไม่กล้าถ่ายบิกินี่กับใครเขานะคะ
แถมยังบอกอีกด้วยว่าที่ใส่สปอร์ตบาร์ถ่ายพรีเซนเตอร์
ก็คือว่าแบบโป๊ที่สุดในชีวิตแล้วนะคะ
ส่วนหวานใจอย่างพี่เอธินพันธ์ค่ะ
ที่ถึงขั้นออกมาโพสต์แซวพี่แอนอวดกิ๊กใหม่เป็นหมากปริ
มีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวเราขอถามถึงประเด็นนี้ด้วย
รวมไปถึงดราม่าของหนูเล็กค่ะ

ที่ไปออกรายการที่พี่แอนนั้นเป็นผู้จัดค่ะ
เขามีดราม่าว่าคุณเอกสามีของหนูเล็กเกาะเมียกินบ้างแหละ

งานนี้พี่แอนจะพูดว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ คือบางทีแอนก็ชอบส่งไปแกล้งไงก็เออเอวันนี้ไม่ต้องโ
มานะเพราะว่าแอนอยู่กับกิ๊กใหม่อะไรเงี้ยก็คืออยากให้เขายิ้มยิ้มอะไรของเขาไปแล้วเขาก็เอามาลงไอจีก็เราต้องสร้างเสียงหัวเราะให้ผู้ชายไปเรื่อยๆเขาจะได้รักเรามากๆเขาไม่หึงอะไรเลยจริงๆเขาบอกโอ้ช่วยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกดีค่ะก็เป็นขำๆก็หนูเล็กก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะจริงๆจริงๆมันไม่มีไม่มีประเด็นอะไรเลยแต่คนอาจจะแบบว่า
ไปจับคำพูดเล็กน้อยแล้วมาอาจจะตีความอะไรอย่างนี้
มันก็เลยทำให้เขาอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ
เขาก็เลยอยากออกมาพูดในสิ่งที่เขาคิด
แฟนหนูเล็กคือรักหนูเล็กมากแล้วยอมหนูเล็กทุกอย่าง

แล้วเขาก็กล้าแบบกล้าที่จะแบบบอกตรงว่า
ฉันเชื่อฟังเขาฉันยอมเขา อ๋อนะคะคู่นี้คุณหนูเล็กกับคุณสามีเขาคบกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ก็ช่วยกันทำมาหากินมาเนาะเออถ้าใครไม่รู้ก็อย่าไปคอมเมนต์อะไรที่มันแบบว่าเออแรงๆก็แล้วกันเนาะอืม ค่ะ มันบั่นทอน จิตใจกันนะคะ